เราจะเริ่มต้นด้วยคลิปนี้
เป็นคลิปที่โลกออนไลน์ต่างวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันนะครับ
คลิปวีดีโอที่มีรถยนต์สองคันขับมา

แต่ปรากฏว่าภาพในคลิปมีรถคันหนึ่งเขาตัดหน้าแล้วก็จอด
จากนั้นเจ้าของรถคันหน้าเดินเข้ามาด่าทอ
แล้วก็ทำร้ายร่างกายคนในรถที่ถ่ายคลิปไว้
ไปดูคลิปกันก่อนดีกว่านะครับ
รถมันทุกไงพี่ข้างหน้าผมก็ไม่กับแฟนมันไปพูดดี
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ขอโทษ ปาดหน้ามึงถ่ายรูปแล้วว่าถ่ายรูปไปกันฮะมึง ไปอะ ไปโรงพักไปเลยลูก ไปโรงพักกูไปโรงพักกูไป มันมีรถบรรทุกพอดีพี่ ไปโรงพักกูไป ไป นั่นแหละครับ นอกจากจังหวะของการด่าทอกันแล้วนะฮะ
มีจังหวะหนึ่งที่เกือบจะไม่เห็นแล้วเมื่อกี้

กล้องโทรศัพท์มือถือแพนออกไปนิดหนึ่ง
เป็นจังหวะที่คนที่เดินมาข้างกระจกรถ
ตบไปที่ศีรษะคนขับรถคันนี้สักทีหนึ่ง

คลิปวิดีโอนี้ถูกสมาชิกเฟซบุ๊คชื่อว่าชื่อ
นี่แหละได้โพสต์คลิปวิดีโอนี้บันทึกโดยโทรศัพท์มือถือซึ่งเป็นเหตุการณ์ระหว่างที่เกิดขึ้นกับแฟนหนุ่มของเธอ
โดยผู้โพสต์คลิปเล่าเหตุการณ์ว่าเธอและแฟนนุ่มได้ขับรถมาตามปกติ
ก่อนที่จะเปิดไฟเลี้ยวขวาเพื่อเร่งความเร็ว

โดยสังเกตว่าระยะห่างมันแซงได้

แล้วก็ต้องแซงรถกระบะของคู่กรณีไปด้วย
กลับถูกคู่กรณีรถคันดังกล่าว
เร่งมาประกบแล้วบอกว่าแล้วก็ขับรถมาปาดหน้า
จากนั้นรถของแฟนนุ่มและรถของคู่กรณี

จนกระทั่งรถของคู่กรณีจอดริมทาง
แล้วก็เปิดไฟเลี้ยวเป็นสัญญาณให้รถคันนี้จอดด้วย
และเมื่อคู่กรณีซึ่งเป็นข้าราชการได้ลงมาจากรถ
จึงเดินเข้ามาทำร้ายแล้วก็ด่าทอด้วยถ้อยคำที่รุนแรง

ซึ่งหลังจากโลกออนไลน์ได้ชมคลิปดังกล่าวแล้ว
ก็ไม่ได้ชมนะ ก็มีทั้งด่าทั้งวิพากษ์วิจารณ์นะครับ
เป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์มากมายมีการแสดงความคิดเห็นเข้าข้างทั้งสองฝ่าย
บ้างก็ว่าคันนี้สงสัยต้องไปปาดหน้าเข้ามาหรือเปล่า
แต่บางคนก็บอกว่าเอ๊ะทำไมเจ้าของรถคันนั้นโอ้โหใจร้อนจริง
เดินเข้ามาตบกันแบบนี้นะครับ
ซึ่งอ้างตนว่าเป็นข้าราชการคู่กรณีในเหตุการณ์ดังกล่าวที่อยู่ในคลิปเนี่ย
ก็บอกว่าได้แจ้งความดำเนินคดีไว้แล้ว
เรื่องนี้เดี๋ยวทีมข่าวของเราพยายามที่จะตรวจสอบอยู่นะครับ
ทั้งนี้ข้าราชการคนดังกล่าวอธิบายว่าเขายอมรับผิดที่ควบคุมอารมณ์ตนเองไม่ได้
เพราะโมโหมากที่ชายหนุ่มขับรถปาดหน้าระยะกระชั้นชิด
อีกทั้งยังไม่มีการเปิดไฟเลี้ยวเพื่อให้สัญญาณใด
โดยรถของเจ้าของคลิปวิดีโอนั้นขับมาในลักษณะสายไปสายมาเหมือนเมาสุราด้วยนะ อ้อ
และเมื่อเขาต้องการจะแซงขึ้นไปกลับโยกรถมาปาดหน้าในเลนของเขา
ลักษณะเหมือนกับจงใจกันแกล้ง
อกจากนี้เขายังได้กล่าวขอโทษหน่วยงานต้นสังกัดที่ทำให้เสียชื่อเสียง
เพราะว่าใส่ชุดเหมือนข้าราชการลงมาไงนะครับ
วอนให้สังคมออนไลน์อย่าด่วนตัดสินใครโดยฟังความข้างเดียว
แล้วก็อย่ากล่าวถึงหน่วยงานของตนในด้านลบด้วย
หลายคำถามที่คุณผู้ชมถามคุณผู้ชมคุณผู้ชมก็อยากจะรู้ว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไหนนะครับ
ทีมข่าวรถปลดทุกข์ของเราแล้วก็มีทีมข่าวโซเชียลด้วย

กว่าจะค้นหาแล้วก็ได้ข้อมูลมาใช่ไหมค
ค้นหาและได้ข้อมูลนะครับว่าเหตุการณ์นี้ก็ไปเกิดขึ้นที่
แถวสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคลีขันนะครับ
ทีมข่าวรถปลดทุกข์ก็สอบถามไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจ

ได้ข้อมูลว่าในวันนี้เมื่อช่วงเช้าสิบโมงครึ่ง
คู่กรณีทั้งสองฝ่ายนะครับได้เดินทางเข้ามาไกล่เกลี่ยกันแล้ว
โดยทั้งสองฝ่ายไม่ติดอกติดใจเอาความกันแต่อย่างใด
พร้อมกับลงบันทึกประจำวันแล้วก็เดินทางกลับนะครับ
ทางตำรวจบอกกับเราว่าโอ้โหผู้สื่อข่าวโทรมา
ทะลักทะล้นทะลักเลยนะฮะที่สภ.ที่สามร้อยยอด
บอกว่าโอ้โทรมาตรวจสอบกันเยอะเลยนะครับ
แล้วก็ทีมข่าวของเราก็ตรวจสอบให้แล้วด้วยนะครับ